เชื่อว่า คุณแตงโมไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
ก็คือคุณเต้คุณเต้มงคลกิจสุขสินทรานนท์หรือว่าเต้ศูนย์
เป็นสอสอบัญชีรายชื่อนี่แหละค่ะของพรรคไทยศรีวิไล
เมื่อวานี้ถึงขั้นไลฟ์เฟซบุ๊กนะคะ
และเนื้อหาในการไลฟ์เฟซบุ๊คคือการวิเคราะห์คดีนี้
เอาวิเคราะห์เบื้องต้นแบบนี้บอกว่าเป็นคดีฆาตกรรมอำพราง
เพราะให้เหตุผลด้วยนะบอกบาดแผลที่เจอที่ขา
ลักษณะเหมือนถูกของมีคมบาดยาวเป็นฟุต
หากถูกหางเสืออย่างที่ทนายตั้มตั้งข้อสังเกต
บอกเป็นไปไม่ได้เพราะว่าหางเสือมันทื้อมันเฉือนเข้าเนื้อไม่ได้
ฉะนั้นเชื่อว่าคุณแตงโมถูกฟันที่ขาก่อนจะตกน้ำไปเอ้า ฟังรายละเอียดค่ะ โอ้โห นะครับเป็นแผลยาวนะฮะนี่คือข้อสรุปของผมนะครับข้อสรุปเรื่องคดีนะครับ ผมในความคิดของส่วนตัวนะครับใครมาว่าผมไม่ได้นะฮะผมคิดว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีประมาทคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมอำพรางนะครับ แล้วก็แผลบาดแผลที่
ขาของน้องแตงโมถูกมีดฟันนะครับไม่ได้ถูกหางเสือเพราะหางเสือมันทื่อนะครับ
ส่วนการเสียชีวิตนะครับ มันมีอยู่สองส่วนด้วยกันเสียชีวิตที่ใต้น้ำ ตรงเลนนะครับก็อาจเป็นไปได้ หรืออันหนึ่งก็คือเสียชีวิตบริเวณ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ หลังจากที่โดนฟันที่ขาแล้วเสียเลือดเยอะนะครับเสียเลือดเยอะแล้วก็ปากเนี่ยไปแนบกับ กับเลน หลังจากนั้นก็อาจจะมีบางคนนะครับ อาจจะมีบางส่วน นำร่างที่ไร้วิญญาณ
ของน้องแตงโมนะครับ ไม่รู้ว่าใครนะครับผมไม่ทราบนะครับ
ดึงไปไว้ที่กลางแม่น้ำ ข้อมูลให้หลายอย่างเลย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฆาตกรรมเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องอุบัติเหตุ
แล้วก็มีการเอาศพลากไปที่กลางแม่น้ำทำให้คนไปเจอ
คือเมื่อวานเขาไลฟ์ในช่วงบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยนะ

อกจากนี้หลังจากไลฟ์เฟซบุ๊กจบแล้ว

บอกว่าฝากพบตรดูแลพยานยี่สิบสี่ชั่วโมง

และหลังจากนั้นโพสต์อีกครั้งค่ะ
ชั่วโมงที่แล้ว เรื่องแตงโมสสเต้พระรามเจ็ดและสันทนะ ใช่ฮะ
ทราบเรื่องทั้งหมดแล้ว

เรื่องอะไรฮะนี่คนเข้าไปถามพี่เต้
พี่เต้บอกเรื่องอะไรล่ะนะฮะ

ผมเข้าไปส่องในเฟสของเขานะฮะ
คอมเมนต์เก้าร้อยหกคอมเมนต์นะ
ถามใหญ่เลยใช่ไหมว่ารู้อะไรมา
เรื่องอะไรทำความจริงให้กระจ่างหน่อยพี่เต้
คืนความยุติธรรมให้คุณแตงโมหน่อยพี่เต้
นี่คนก็ไปแสดงความคิดความเห็นกันเยอะแยะเลย นะฮะ อ่าฮะ